เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงกลางวันนี่แหละ
คุณผู้ชมที่ใช้เส้นทางด่วนโทเวย์ซึ่งก็เป็นเส้นที่มันจะสามารถมาจากแถวแถวดินแดง
ข้ามไปสู่ฝั่งปทุมธานีรังสิตได้ หรือใครที่จะมาจากทางนั้นคุณก็จะมาลงดินแดงได้
ก็จะมีการผ่านตรงช่วงสนามบินดอนเมือง ตรงนี้เนี่ยวันนี้หลายคนสงสัยปกติเสาร์อาทิตย์ไม่น่ารถติดแต่ติดเพราะสิ่งนี้ ครับ
นี่คือรถหรูลัมโบกินีนะคะ สภาพอย่างที่เห็นคุณลองนึกภาพ
รถราคาหลายสิบล้านบาทถ้าพังยับขนาดนี้การชนมันแรงขนาดไหน
โอ้โหแสดงว่าต้องแรงและอาจจะขับมาเร็วมากหรือเปล่า
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นรถหรูนะคะลัมโบกินี่ค่ะ
สีเหลืองคันนี้สภาพด้านหน้าอย่างที่เห็นพังยับเลยทีเดียวเพราะอะไร
ไม่ใช่คันเดียวค่ะคุณผู้ชมคงอยากจะเห็นว่ามันมีอีกกี่คัน
โอ้โหเพียบอันนี้ป้ายแดงใช่ไหมรถเก๋งค่ะแล้วด้านหลังคุณเห็นไหมคะ
นั่นรถกระบะพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้า รถฝั่งนี้นะคะที่จะเป็นเส้นที่ไปลงสู่เส้นดินแดง
ซึ่งก็จะลงได้ทั้งลาดพร้าวสุทธิสารรัชดาเนี่ยต่างๆ ฝั่งนี้ติดเป็นยาวเหยียดเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่พอรับทราบเหตุก็รีบไปเลยค่ะแล้วไปพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ประมาณสักห้าคนกู้ภัยก็ไปถึงค่ะแล้วก็อย่างที่เห็นว่าคนขับรถหรูคันนั้น
เป็นชาวต่างชาตินะคะก็พูดไทยไม่ได้แน่นอนล่ะค่ะ
แต่โชคดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด รายงานแบบนี้ก่อนหน้านี้นะคะ
เขาบอกว่ารถหรูคันนี้น่าจะมีการขับแข่งมากับรถเก๋งเสร็จแล้วกลายเป็นว่าไปชนท้ายกันเกิดขึ้น
หลังจากนั้นกระเด็นไปชนกับรถกระบะที่พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเมื่อสักครู่
แล้วคุณผู้ชมแน่นอนอย่างที่เราบอกเนี่ยสภาพนี้เนี่ยแล้วเนี่ยรถกระบะคันนี้เขาบรรทุกพวกอุปกรณ์การก่อสร้างมา
แล้วกระบะคันนี้ยังไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคุณคิงเขายังไปกระแทกเข้ากับเสาไฟส่องสว่างสองต้น ครับ
แล้วกลายเป็นว่าไอ้เสาไฟมันก็ไปล้มขวางช่องทางฝั่งขาออกนี่แหละรถก็เลยติดยาวเหยียดอย่างที่เห็น
ลัมโบกินีรถหรูคันนี้เขาบอกว่ามูลค่าสักประมาณ สามสิบ ล้านบาทเลยนะคะ และถือว่าเป็นรุ่นพิเศษด้วยที่อยู่ในมีอยู่ในไทยไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ
เป็นรถที่เร็วแล้วก็แรงมากแน่นอนแหละความเร็วความแรงของมันหลายคนก็มองว่า
ไม่รู้ว่าขับมาเร็วมาแรงขนาดไหนถึงได้พังขนาดนี้ เสาไฟหักกันเลยทีเดียวนะคะ กระแทกกันไปกระแทกกันมาสามคัน
ครับผม ต้องระมัดระวังครับอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะ